มาดูเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับคลินิกเสริมความงาม
แต่ว่าเป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอทำงานเป็นพนักงานที่นั่น
ทีนี้เธอเนี่ยอยู่ที่ห้องพักปรากฏว่าไปถูกผู้ชายคนนึงเนี่ย
ซึ่งมาแทงเธออยู่ที่ห้องพักสิบสามแผล
สภาพของเธอเนี่ยจมกองเลือดนะคะคุณผู้ชมลองไปดูหน่อยค่ะ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยจริงเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อช่วงตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมานี่เองกลางดึกเลยนะคะ
อยู่ที่ถนนประชาธิปกนะคะเขตคลองศาลกรุงเทพ
ห้องพักตรงนี้นะคะอยู่ที่บริเวณชั้นหก
ไปเจอกับคราบเลือดแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้
มีเสื้อผ้าข้าวของเนี่ยมันกระจัดกระจายอยู่หน้าห้องเต็มไปหมด
แล้วก็ไปเจอร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง
อุปชัยอายุยี่สิบหกปี
รู้ว่าเธอเนี่ยเป็นพนักงานผู้ช่วยคลินิกเสริมความงามค่ะ
โดยเธอนอนหงายอยู่ที่พื้นปลายเตียง
ถูกอาวุธมีดเนี่ยแทงเข้าตามร่างกายถึงสิบสามแผลด้วยกัน
และยังไปเจออาวุธมีดนั้นด้วยเป็นมีดทำครัวยาวสักสิบนิ้ว
เปื้อนเลือดนะคะตกอยู่ที่พื้นห้อง
มีสร้อยคอสแตนเลสห้อยพระเครื่องในสี่องค์วางอยู่บนผ้า
ในห้องเนี่ยตำรวจบอกว่ามันมีลักษณะร่องรอยของการต่อสู้เพราะอะไร
เพราะมันมีรอยเลือดทั่วพื้นห้องเลย
ไม่ว่าจะตรงจุดห้องน้ำเอง
เนี่ยตามผนังกำแพงคุณผู้ชมดูนะ

ระเบียงในห้องคือมันทุกจุดเลยนะคะ

ผู้ก่อเหตุเนี่ยรู้ชื่อแล้วเพราะเพื่อนข้างห้องช่วยกันจับตัวได้
นายสุวัสดิ์ค่ะอายุยี่สิบเอ็ดปี
ตำรวจพอมาถึงก็คุมตัวต่อเลยนะคะแล้วไปสอบสวนเขา
ก็ทราบแบบนี้ว่าตัวคนตายนางสาวธนิดาเนี่ยอยู่ที่ห้องคนเดียว
ก่อนเกิดเหตุเพื่อนที่อยู่ในชั้นเดียวกันเล่าว่าได้ยินเสียงเหมือนมีการต่อสู้
แล้วนางสาวธนิดดาเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือแบบดังมาก
ทุกคนพากันเปิดประตูออกมาดูแล้วเห็นตัวผู้ก่อเหตุนายสุวัสดิ์กำลังหนีออกจากห้อง
เลยจับตัวเอาไว้ได้ก่อนที่ตำรวจจะมาถึง
คุมตัวไปโรงพักแล้วคุณผู้ชมไปดูจังหวะนี้นะคะว่านายสุวัฒน์เนี่ยเขาร้องไห้แล้วพูดว่ายังไงบ้างค่ะ ครับ
คือเขาร้องแล้วเขาก็บอกว่าผมไม่ได้อยากให้เขาตาย
ตำรวจคาดแบบนี้ตัวคนตายกับผู้ก่อเหตุต้องมีสัมพันธ์กันแล้วทะเลาะวิวาทกันมีปัญหาเรื่องของรักสามเศร้านะคะ
เพราะผู้ตายเองมีแฟนนุ่มอีกคนที่กำลังคบหากันอยู่ด้วยผู้ตายค่ะเป็นคนหน้าตาดี
อันนี้เป็นสิ่งที่ตำรวจสันนิษฐานเบื้องต้นนะสันนิษฐานเมื่อคืนนี้นะฮะ
ใช่ค่ะเมื่อคืนนี้นะคะอันนี้คือตอนที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ทีนี้พอหลังเกิดเหตุเนี่ยก็มีการนำศพนะคะของตัวผู้ตายเนี่ยส่งไปชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราช
แต่ทีนี้เราจะไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันนะคะคุณผู้ชมในวันนี้ความคืบหน้าก็คือ
ผู้กำกับการของสนบุภารามออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะคะบอกว่า
จากการที่ไปสอบสวนมาเนี่ยพบว่าตัวผู้ต้องหามีการติดต่อกับคนตายผ่านทางโซเชียล อ่าครับ
แล้วที่ผู้ต้องหาขึ้นไปห้องพักได้เนี่ยตรวจสอบเขาบอกว่าผู้ตายลงมารับเองนะคะ
สาเหตุอ้างว่าไปทะเลาะกันเพราะผู้ตายไม่ยอมให้ไปสูบบุหรี่ภายในห้อง
เขาก็เลยก่อเหตุทำร้ายร่างกายหญิงสาวจนเสียชีวิต

เขาบอกว่าเขาพกมีดมาติดตัว
เนื่องจากเขาเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคอาชีวะแห่งหนึ่งย่านฝั่งทน
แล้วการพกมีดของเขาเป็นการพกไว้เพื่อป้องกันตัว
เพราะกลัวว่าอาจที่จะมีวันหนึ่งเกิดถูกคู่อริมาดักรุมทำร้าย
ก็คือกำลังจะบอกว่าพกอยู่แล้วไม่ใช่ตั้งใจจะมาก่อเหตุแบบนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะแต่คุณเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่ได้ปักใจเชื่อในคำให้การ
ตอนนี้มันต้องมีการสอบสวนขยายผลต่อเพิ่มเติมนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงไปดูเรื่องนี้กันเพิ่มเติมไปที่เกิดเหตุ
ปรากฏไปเจอแม่บ้านค่ะของอพาร์ทเมนต์แห่งนี้เป็นแม่บ้านชาวเมียนมา
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วคนก่อเหตุก็ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย
ตัวผู้ตายเองก็เพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ไม่ถึงเดือนค่ะ
ที่ผ่านมาอันนี้แม่บ้านบอกนะ
ไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนเข้าไปหาเธอนะคนตาย

แต่อย่างที่บอกตอนเกิดเหตุมีคนได้ยินเสียงเหมือนทะเลาะกัน
แล้วก็วิ่งมาช่วยผู้หญิงคนนี้แต่ช่วยไม่ทัน

หลายคนนะคนที่เช่าห้องเช่าอยู่แถวนี้นะฮะมีคนหนึ่งก็คือคุณสุชาตินะ
ใช่ค่ะก็คุณสุชาติเนี่ยก็พักอาศัยอยู่ในหอพักเหมือนกัน
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดช่วงกลางดึกก็คือตีหนึ่ง
นอนอยู่ในห้องได้ยินเสียงคล้ายคนวิ่งขึ้นลงบันไดหลายรอบนะ
สองสามรอบเอกใจแล้วทำไมมันดังผิดปกติ

จนกระทั่งช่วงเช้าเอ้าก็เลยมารู้เนี่ยแหละค่ะ
ผู้ตายเนี่ยไม่ได้รู้จักกันส่วนตัวนะ
เพราะคนที่นี่เขาก็ต่างคนต่างอยู่กันค่ะ

แน่นอนว่าจับตัวนายสุวัสดิ์ได้เนี่ยต้องไปสอบสวนนะ

ตำรวจอย่างที่บอกไม่ปักใจเชื่อในคำให้การที่เขาบอกในตอนแรก
สอบสวนสอบถามถึงสาเหตุที่เจ้าตัวลงมือให้แน่ชัดว่าเพราะอะไรค่ะ
เจ้าตัวตอบไม่ตอบคุณผู้ชมเรามีภาพบางช่วงบางตอนลองดู
รู้จักกันมาก่อนไหม รู้จักกันมาก่อนบ้างไหม หรือว่ายังไงเราเคยเห็นซึ่งหน้าหรือว่าต้องการเข้าไปชิงทรัพย์หรือว่าอะไรเขาไหมครับ ทำไมเราต้องแทงเขาด้วยไอ้น้องบอกพี่หน่อยดิ แทงเขาทำไม ครับ ก้มหน้าปิดบังใบหน้า
เนี่ยเพิ่งบาพันมาเลยไปประถมพยาบาลมาแล้ว
พยายามป้องกันตัวเองเหมือนกันนะฮะ